ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
มาดูในส่วนของบ้านเรากันก่อนวันนี้กระทรวงสาธารณสุขประกาศว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เป็นชาวอังกฤษอายุสี่สิบสามปีค่ะเดินทางมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยค่ะได้มีการเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงเมื่อยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะในวันที่สามมีนาคม
มีไข้มีเสมหะตอนนี้ส่งตัวไปรักษาต่อที่สถาบันโรคทรวงอกแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะมีหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงคนไทย
เป็นผีน้อยที่มาจากเกาหลีใต้เป็นแรงงานนอกระบบจากเกาหลีใต้อายุสามสิบ
คนนี้รอผลยืนยันนะคะเพราะว่าตรวจพบไข้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวาน
ถูกส่งไปรักษาตามระบบที่สถาบันบำราชนราดูล
พบเชื้อจากห้องปฏิบัติการหนึ่งแห่งอยู่ระหว่างการรอผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการแห่งที่สอง
ถึงจะสามารถประกาศเพิ่มได้ว่าคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
สำหรับในเมืองไทยนะคะมีผู้ป่วยติดเชื้อรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบหกราย
กลับบ้านได้แล้ว สามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย รวมสะสม สี่สิบแปด รายค่ะ
ส่วนทั่วโลกตอนนี้ก็ตัวเลขก็ไปเนี่ยฮะทั่วโลกเนี่ยมีแปดสิบกว่าประเทศนะครับที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รวมผู้ติดเชื้อเกือบแสนรายแล้วนะฮะเสียชีวิต สามพันสี่ร้อย นะครับ
หายแล้วก็เยอะนะหายแล้วก็ห้าหมื่นห้าพันกว่านะครับ
แน่นอนว่ามันก็ทำให้เป็นปัญหาไปทั่วโลก
โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ค่ะ
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็มีผลกระทบอยู่หนักพอสมควร

ใช่ไหมห้างร้านสถานที่ท่องเที่ยวทั้งคนไทยเที่ยวกันเอง

มาตรการช่วยเหลือเรื่องของภาวะที่กระทบ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีประชุมคอรมอเศรษฐกิจนะครับ
ที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะฮะ

แต่หนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือด้านเงิน
แก่ผู้มีรายได้น้อยเกษตรกรและผู้ประกอบอาชีพอิสระนะฮะ
โดยจะช่วยเหลือเงินคนละ สองพัน บาทเป็นเวลาสองเดือน

เดี๋ยวต้องรอผ่านที่ประชุมคอรมอชุดใหญ่ก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเปิดให้ผู้ที่อยู่ในหลักเกณฑ์เนี่ย

ก็คือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยและผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ
ถ้าลงทะเบียนแล้วผ่านหลักเกณฑ์เรียบร้อย
ก็จะโอนเงินให้ผ่านระบบพร้อมเพลย์
หรือไม่ก็เลขบัญชีของบุคคลนั้น
แต่ว่าการลงทะเบียนครั้งนี้ก็จะเหมือนกับหลายโครงการที่เคยมีมาของรัฐบาล
เพียงแต่ว่าการใช้จ่ายเงินจะไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน
โอนเงินได้ก็สามารถนำไปใช้จ่ายได้เลย ใช่ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันในช่วงเวลานี้นะครับ
รวมทั้งตัวเราเองก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพระมัดระวังโรค
คนที่ไปไหนประเทศเสี่ยงกลับมาก็ต้องกักตัวเองด้วย ถูกต้อง